เรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรี
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะครับ
คู่กรณีคู่พิพาทก็คือครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ความเคลื่อนไหวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร

จะได้ตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ
หลังจากที่มีการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นการแถลงครั้งที่สองนะครับ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาพบตรนะครับ

การแถลงในวันนั้นก็คือมุ่งเน้นไปในส่วนของ
ข้าราชการที่เข้ามายุ่งเหยิง
ยุ่งเกี่ยวกับสำนวนคดีนะครับ
โดยเฉพาะพลโนตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งถูกสั่งย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้ว
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าหลังจากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
พลตำรวจตรีสุทธิมีการเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ในการแก้ไขสำนวนคดีในส่วนของสาระสำคัญของเรื่อง
อย่างเช่นเรื่องของวันเวลาสถานที่เกิดเหตุ
คำให้การของพยานต่างในฝ่ายของครูปรีชา
จึงต้องดำเนินคดีกับพลตมตรีสุทธิ
ในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕
แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการดำเนินคดีกับ
แม่ค้าลอตเตอรี่แล้วก็ครูปรีชาฐานสนับสนุนด้วยนะครับ
จากนั้นหนึ่งวันหมวดจรูนนี่ฮะได้เปิดเผย
หลังจากการแถลงข่าวครั้งที่สองของทางตำรวจนะครับ
บอกว่ารู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังร้อยละเก้า
ส่วนที่เหลือจากนี้ก็ขอเป็นลุงเฉย
หมวดจรูนหรือว่าลุงจรูนขอเป็นลุงเฉย

พร้อมกับปฏิเสธกรณีเรื่องของการติดใจการทำหน้าที่
ของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ที่เคยเรียกตนไปที่บ้านพักแล้วก็พยายามเจรจากลายเกลี่ย

ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าสบายใจไหมผมก็สบายใจมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ที่มาที่กองปราบกับสอบสวนกลางเนี่ยนะ
สบายใจขึ้นเยอะ ถึงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ
ขออยู่เฉยดีกว่าเป็นลุงเฉย
ไอ้ที่ไม่พอใจนะ ขอรู้เฉยๆ เอาเอาไว้เก็บไว้ในใจ

ส่วนความเคลื่อนไหวหลังจากนั้นนะครับ
จันทร์ที่สิบสองมีนาคมนางปนัญชยาสุขภูลหรือว่าเจ๊เกี่ยว
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่ที่กาญจนบุรี
เป็นพยานปากสำคัญฝั่งของครูปรีชา
ก็เดินทางมาที่กองปราบรามนะครับ
ใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผนซึ่งเป็นอดีตพนักงานขับรถของแบงค์แห่งหนึ่งที่การ

ในวันที่สิบห้ามีนาคมแต่ว่าในแผนอ้างว่ายังไม่ได้รับหมายเรียก
ในแผนจะเป็นให้การเท็จกรณีของคดีอาญานะครับ
จากนั้นในแผนก็ไปร้องทุกข์หลายที่ครับ
ไปที่ศาลนะครับไปร้องทุกข์ต่ออธิบดีสารอาญา
แล้วก็ร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
อ้างว่าถูกพนักงานสอบสวนของกองปราบรามบีบให้กลับคำให้การ
ต่อมาวันอังคารที่สิบสามมีนาคมในแผนก็ไปร้อง
นายมนตรีนะครับก็ร้องเรื่องเดียวกันนะครับ
ที่สิบสี่มีนาคมในแผนไปร้องสภาธนายความ
ขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของทนายความคนหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของวินัยในการทำงาน
หลังจากไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วก็กล่าวพาดพิงให้ข้อมูลเท็จ
จนทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เกิดความวุ่นวาย
เกิดผลกระทบกับชีวิตถึงขั้นต้องออกจากงาน
แล้วก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานบางยี่ขัน
เพื่อไปแจ้งความกับทนายคนดังกล่าว
แล้วก็พิธีกรคนหนึ่งในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
ขณะที่ในวันนั้นนะครับพุธที่สิบสี่มีนาคม
หมวดจรูนก็ไปแจ้งความในแผนเหมือนกัน

วันต่อมานะครับตำรวจกองบังคับการ
ปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริต

ได้แจ้งข้อหากับครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด

สนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ขณะที่ในแผนเดินทางไปที่สารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ยื่นฟ้องพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์

ผู้บังคับการกองปราบปรามในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็มาตราสองศูนย์ศูนย์นะครับฐานกลั่นแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษทางอาญา แล้วก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจ
แห่งชาติไปยื่นเรื่องเพื่อขอเปลี่ยนตัว

ในแผนยังไปยื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรมมีคำสั่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
กาญจนบุรีแทนตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะฮะ

ผู้การกองปราบระบุว่าการที่ในแผน
ยื่นคำร้องกับหน่วยงานใดก็ตาม

และการสรุปสำนวนการสอบสวนของตำรวจกองปราบ
เนื่องจากขณะนี้สำนวนคดีมีความคืบหน้าไปมาก
ถือว่าเกือบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ซึ่งในคดีดังกล่าวมีสำนวนที่ต้องส่งให้อายการทั้งสิ้นสามสำนวนด้วยกัน
ขณะนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์หนึ่งสำนวน
อีกสองสำนวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบความสมบูรณ์ของพยานหลักฐาน

เหลือเพียงการลงมติจากที่ประชุมคณะทำงาน
ว่าจะส่งสำนวนทั้งหมดให้อายการเมื่อไหร่
ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่เกินเดือนนี้
ส่วนหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
หากในแผนไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งที่สอง

ก็คงต้องรอพิจารณาก่อนนะครับ
ขณะที่เรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี

รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านนี้นะฮะท่านนี้เนี่ยคือหัวหน้าคณะชุดสอบสวน
คดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเลยนะ
ได้เปิดเผยถึงการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ

และนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินนะฮะ
เจ๊บ้าบินผู้ที่ยืนยันว่าขายสลาก
รางวัลที่หนึ่งให้กับครูปรีชา
กลุ่มที่สองกำลังพิจารณาออกหมายจับ
เป็นกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุ
แล้วก็กลุ่มที่สามเป็นกองเชียร์
และคนที่ออกมาเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางต่าง

ต้องดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสามกลุ่มให้แล้วเสร็จ
ก่อนที่จะสรุปสำนวนมีความเห็นส่งให้อายการพิจารณา

ประมวลให้ท่านในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า
มีความเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายอย่างไรบ้าง

แล้วก็กลายเป็นศึกของทั้งสองฝ่าย
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทางด้านนายสุกิต

ท้ากับทางด้านของนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย

เพราะว่าต้องการที่จะเคลียร์เรื่องนี้แหละ
เรื่องลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านเนี่ยแหละนะคะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปสอบถามเลยค่ะ
ถึงทิศทางเรื่องของการเดินหน้า
ว่าหลังจากนี้เนี่ยนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผนเนี่ยจะอย่างไรต่อไป อืม
แล้วนายสุกิตก็บอกนะบอกว่าเท่าที่ได้ตรวจสอบคำฟ้อง
แล้วก็ได้คุยกับในแผนในฐานะที่ปรึกษาเรื่องข้อกฎหมาย
ในแผนบอกว่าไม่คิดเลยว่าการที่ออกมาเป็นพยานในคดีนี้
จะทำให้ได้รับความเดือดร้อนทั้ง
ทั้งที่นายแผนเป็นเพียงประชาชน
ที่ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจเท่านั้นนะคะ
ไอ้หวยนะเก็บได้ก็คือเก็บได้

ไม่ได้บอกว่าเป็นหวยรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่ได้บอกว่าเป็นของคุณจรูนหรือเปล่า
ไม่ได้บอกว่าเป็นของครูปีชาหรือเปล่า
ส่วนตำรวจเนี่ยเขาเรียกไปเหมือนเนี้ย

ก็ให้การตามความเป็นจริงใช่ไหมฮะ

ว่าให้การไปตามความเป็นจริงปุ๊บเนี่ย
ก็มีตำรวจกองปราบไปที่ทางหลวง
นะครับคนเราอะถ้าคุณเรียกเขามาเนี่ย

เขาก็บอกกับว่าถ้าตำรวจแนะนำว่าให้การเหมือนเดิมเนี่ย

แล้วยังมีอีกหลายๆอย่างที่ผมไม่เปิดเผย
อาปวดแผลสั้นๆ แล้วก็จะติดคุก
แต่ถ้าให้การเนี่ยนะฮะ ตามที่แนะนำ
ว่าเห็นคลับคล้ายคลับคาเนี่ยก็จะไม่เป็นไร

แต่นี้เขาก็บอกว่าเขากลัว จะติดคุก

พอหลังจากที่เขาทำตามที่แนะนำแล้วเนี่ย

หลังจากที่เขาทำตาม ที่ตำรวจแนะนำแล้วเนี่ย
ทางทิติราชก็บอกว่าต้องออกหมายจับ

และอีกหน่อยเนี่ยนะครับคดีใหญ่ๆผมเชื่อเหลือเกิน
ถ้าท่านที่ได้ร่างสร้างบรรทัดฐานอย่างนี้นะฮะ
ว่ามีการแจ้งแล้วก็ไปรับคดีแจ้งความเท็จ

ทำให้รูปคดีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียหายไป
แล้วถ้าศาลตัดสินมาเขาเชื่อครูอะ
ที่จะรับผิดชอบไหมคุณถามเขาเลย
ถ้าเขารับผิดชอบ คุณช่วยอัดเสียงเข้ามาหน่อย
นะฮะ ผู้การกองปราบรับผิดชอบไหม

เขาจะต้องเอาเรื่องเดิมเนี่ยให้เสร็จก่อน นะฮะ
คุณแจ้งก็แจ้งไปใช่ไหม
ถึงแม้เนี่ยนะฮะถึงแม้คุณจะส่งอัยการ
ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าทนายของฝ่ายครูเนี่ยเขาไม่ยอมแน่
ใช่ไหมคุณทำให้ขบวนการเขาเสีย

ตอนนี้เขาเรียกมาศาลแล้วส่วนหนึ่งส่วนไหนหายไปเนี่ยนะ
ลำบาก สำนวนเก่าอะ

แล้วก็ศาลก็จะมาชั่งน้ำหนักเอาว่า

ไม่ใช่ว่าตำรวจพูดยังไงแล้วจะเป็นตามนั้น
ตำรวจเองเป็นเพียงพยานบอกเล่า
สอบมาไปเล่าให้ศาลฟัง นะฮะ
ตำรวจต้องตอบทนายว่าเขาได้นะฮะ
เขาจะมีวิธีการนะฮะ
นายสุกิตนี่เขาก็เป็นทนายความเหมือนกัน
บอกด้วยนะคะบอกว่าจะต้องรอดูว่าทางด้านทนายสิทธาเนี่ยจะทำลายน้ำหนักของพยานฝั่งคู่กรณียังไง
ส่วนเรื่องการทำงานของตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีการทำลายน้ำหนักของพยานเท่าที่ควร
เพราะว่าเป็นการสอบฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยนะคะว่าทางอัยการรวมถึงศาลเนี่ยจะเห็นด้วยตามที่ตำรวจกล่าวอ้างหรือเปล่า
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมนายสุกิจแม้จะว่าไม่มีแม้จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้าน
แต่ก็ยอมรับว่าที่ออกมาช่วงนี้อยู่ในพื้นที่สื่อเยอะเหลือเกินมาให้ข้อมูลสื่อ
เพราะว่าถูกนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กในคดีนี้แหละค่ะ
แล้วนายสุกิตบอกว่าเขาถูกกล่าวหาถูกพาดพิง
ว่านายสุกิตเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
นำไปสู่การเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนเมื่อวานนี้ไป
เพื่อที่จะแจ้งความเอาผิดนายอัจฉริยะ
แล้วก็มีนายแผนไปด้วยร่วมเป็นพยานในการแจ้งความเอาผิดนะคะ
ที่แจ้งความเอาผิดก็คือในข้อหาความผิดฐานขัดคำสั่งคอสช.
ในการนำเสนอหรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน
ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริง
ส่งผลกระทบต่อความเรียบร้อยของสังคม

บรรยัติเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้คู่ความเผยแพร่ข้อมูลและพยานหลักฐาน
ซึ่งอาจจะไปกระทบต่อการพิจารณาคดีของศาลจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
รวมถึงร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

แล้วก็ให้ผู้ที่กระทำความผิดต้องรับโทษตามกฎหมาย
นอกจากนี้นะคะนายสุกิจก็บอกด้วยบอกว่าเมื่อเช้ามีผู้เสียหายมาปรึกษา
และบอกว่าถูกนายอัจฉริยะหลอกเงินไป
โดยรับปากว่าจะจัดทนายดำเนินคดีให้
ซึ่งนายสุกิตก็บอกว่ามีผู้เสียหาย สี่ คนที่มีหลักฐานเอาผิด
แล้วก็มัดตัวนายอัจฉริยะได้แน่จนถึงขั้นต้องปิดเพจหนี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนายสุกิจดูนะคะ
มากันเนี่ย ประมาณร่วมสามสิบคนยี่สิบกว่าคนแล้วกันนะฮะ ยี่สิบ

เนี่ย มอบหมายให้ทางผมเนี่ย จัดทีมทนายเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ

เขาเห็นข่าวแล้วเขาก็
ผมเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้ว
แล้วของผมเนี่ยผมใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์จริง

เขาได้เดินทางเข้ามาแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่

สี่รายที่สามารถดำเนินคดีได้นะฮะ

คือจริงคุณอัจฉริยะนี่เขาหากินกับตำรวจอยู่แล้ว
เที่ยวไปอ้างว่า เอ่อ เขาอ้างนะฮะ
ใช่ไปอ้างว่าเนี่ยผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย นะฮะ
เป็นเด็กในคาถา นะฮะเป็นเด็กในคาถาเลยนะฮะ
แล้วก็ยังไปอ้างว่าผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ดเนี่ย

ก็อ้างกับผู้เสียหาย ที่มาในคดีนี้ทั้งหมด
แล้วเราก็ดูว่าตำรวจกองปราบเนี่ยกลัวเขา
เราก็ดูนะฮะตำรวจกองปราบกลัวเขา

ไม่ต้องขึ้นศาลเจอที่ไหนจะเตะปากมันที่นั่น

ค่ะซึ่งนายสุกิตก็ยืนยันนะคะ
ว่าหลังจากนี้จะต้องเดินหน้าตรวจสอบพยานหลักฐาน

แล้วก็เตรียมแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะ

สิ่งที่สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากหวยสามสิบล้านบาท

มันมีอีกหลายคดีถ้าฟังจากที่
พบตรเคยแถลงข่าวไว้ครั้งแรกเลย

เจ้าปัญหาต่างถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย

สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อกันเป็นใบเนี่ย
ถึงเวลาถูกของใครของใครต้องตรวจนู่นตรวจนี่

อันนี้จะแก้ปัญหาได้ไม่ต้องมานั่ง
ว่าใครซื้อมาแล้วหายไม่หายอะไรยังไง
ต้องดูต่อด้วยว่าส่งผลกระทบกับผู้ค้าสลากด้วยหรือเปล่า

เรื่องนี้กองสลากก็เคยบอกนะครับว่า
ข้อเสียแน่คือการทำมาหากินของคนที่เขาอยู่กับอาชีพแบบนี้เนี่ย
งานเขาหายแน่นอนนะครับแล้วก็มีการให้ความคิดเห็นเอาไว้ด้วยนะครับ

รองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการขายหวยออนไลน์ดีกว่า
แบบเป็นใบแบบที่เราซื้อกันอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับคำอธิบายจากอาจารย์ปรเมฆ
วันที่ท่านเดินทางไปร่วมเสวนาเรื่องหวยสามสิบล้านโอละเวงนะครับ
อาจารย์ประเมฆบอกว่าหากสลากเพียงใบเดียว
ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งบานปลายอย่างคดีหวยสามสิบล้าน

มันก็เป็นปัญหานั่นแหละนะครับ
แต่หากในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงการซื้อขายสลากแบบเดิม

อาจารย์จะว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับ
มันหวยออนไลน์มันก็ดีอยู่แล้วนะมันดีอยู่แล้ว
แต่ว่ามันหวยออนไลน์เนี่ยมันขายเกินราคาไม่ได้ไง
มันขายเกินราคาไม่ได้คนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจะชอบไหม
อันที่หนึ่งเราก็จะมองว่าบริษัทที่ผลิตออนไลน์
จะได้ราคามากกว่าชาวบ้านหรือเปล่าอันนี้
มันมีอยู่สองตัวถ้าหวยออนไลน์ปั๊บเนี่ย
ขายเกินราคาไม่ได้แน่นอนแค่นั้นน่ะ
และเขาจะมองว่าไอ้คนที่ตั้งเครื่องคือคนที่ได้กำไร
เราก็มองว่าคนตั้งเครื่องก็ต้องสัมพันธ์กับกรรมการ
คือมันมีมองกันของบ้านเราเนี่ยนะ
มองในแง่ว่าแต่ละคนจะได้ประโยชน์จนทำงานไม่ได้
ถูกไหมจริงหวยตอนนี้ไม่ต้องออนไลน์ก็ได้
แต่ว่าขายราคานั้นจริงนะเออก็โอเคอันที่หนึ่ง
ที่สองหวยของใครพิมพ์นิ้วมือได้ไหม
พอซื้อเสร็จแล้วพิมพ์นิ้วมือเลยเพื่อให้มันจบ
จะได้ไม่ต้องเถียงกันพอซื้อปั๊บพิมพ์นิ้วมือแล้วก็ถือไป
ถ้าไม่พิมพ์นิ้วมือก็ถือว่ามันยังไม่ขายใคร อ่า
อาจารย์ก็บอกเอาไว้นะครับอาจารย์ปรเมฆยังบอกว่า
หวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีก็ทำให้สังคมเนี่ย
มาจับตามองเรื่องจริยธรรมของคนกันมากขึ้นนะครับ
รวมถึงเรื่องการทำงานของตำรวจด้วยกระบวนการยุติธรรมด้วย
ว่ามีความโปร่งใสหรือไม่ใครกันแน่ที่พูดจริงพูดโกหก
เพราะว่ามันมีการทำกันเป็นขบวนการ
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแค่คนสองคนอะไรพวกนั้นเท่านั้นนะครับ
ขณะที่นายกิติพงศ์สุทธิตัวแทนองค์กรผู้พิการและผู้ค้าสลาก
ว่าการออกสลากแบบออนไลน์หากเกิดขึ้นจริง
จะส่งผลกระทบกับผู้ค้าสลากจำนวนมาก
เพราะสลากินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์
เอื้ออำนวยกับผู้ขายโดยเฉพาะผู้ขายที่เป็นคนพิการมากนัก
ส่วนรองศาสตราอาจารย์นวลน้อยตรีรัฐ
ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์
มีความเห็นว่าปัญหาการนำเสนอข่าวเรื่องหวยสามสิบล้านของสื่อมวลชน
ตอนนี้มีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สาม เดือน จะกลายเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้คนในสังคมเข้ามาเล่นการพนันมากขึ้น ซึ่งห
วิเคราะห์จากสถิติการสำรวจของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันปีล่าสุด พบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล กลายเป็นการพนันที่มีประชาชนเล่นเป็นอันดับต้นๆ
กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ส่วนหนึ่งเกิดจากการเข้าถึงสลากได้ง่ายขึ้น
โดยหลังจากมีการควบคุมราคาพบว่ากองสลากผลิตสลากออกมาจำนวนมากเช่นกัน
เพื่อตอบสนองความต้องการในการซื้อสลากของประชาชน

ใช่ค่ะก็เป็นทั้งเรื่องของความคิดเห็นแล้วก็เรื่องข้อมูลเชิงสถิติ
พูดถึงเรื่องนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่เราตามกันมาข้ามปีจริง
แล้วก็ช่วงหลังจะใช้คำว่าหลังหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้
เพราะว่าไม่รู้แล้วเรื่องนี้จะจบลงเมื่อไหร่
แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่า
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยตกเป็นเป้าโจมตีของทางพยานฝั่งตรงข้าม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันแบบสด
โดยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเนี่ยเข้ามารับทำคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
หลังจากที่ได้รับการติดต่อจากร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลผ่านทางมูลนิธินะคะ
หลังจากนั้นก็มีการนำหมวดจรูนเนี่ยไปชี้จุดในการซื้อลอตเตอรี่
ก็เป็นเวลาไล่เลี่ยกันเลยกับที่นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
รวมถึงนางพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัดออกมาให้สัมภาษณ์
ก็ยืนยันค่ะว่าขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชา เป็นหวยชุด ห้า ใบ เจ็ดร้อย บาท
ก็ทำให้ทนายตั้มเข้าไปแจ้งความกับแม่ค้าลอตเตอรี่ทั้งสองคน
คือเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดว่าขายสลากเกินราคาที่กฎหมายกำหนด
คดีนี้ก็ดำเนินไปตามกระบวนการของพนักงานสอบสวนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีทำคดี
หรือว่าช่วงที่โอนคดีมาให้กับกองปราบทำต่อ
ก็มักจะเห็นทนายตั้มเนี่ยอยู่กับลูกความในการไปติดต่อหน่วยงานต่างๆ
แล้วสิ่งที่เห็นเป็นประจำเลยก็คือจะเห็นทนายตั้มเนี่ยนะคะ
เสื้อยืดใส่กางเกงเป็นกางเกงยีนแล้วก็เสื้อยืดก็เป็นนี่แหละค่ะ
เสื้อยืดของมูลนิธิ แล้วการแต่งกายของทนายตั้มเนี่ย
หลายคนก็หยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในโลกออนไลน์
รวมถึงผู้ที่ร่วมวิชาชีพทนายความ
หลังจากที่นายแผนเดินทางไปร้องสภาธนายความ
ให้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องวินัย ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เดินทางไปแจ้งความที่สนบางยี่ขันในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ทำให้นอกจากสังคมจะจับจ้องความเคลื่อนไหวในคดีหวย สามสิบ ล้านแล้วเนี่ย
ก็เลยจับจ้องมาที่ทนายสิทธาอีก